สวัสดีครับมาติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายพื้นที่ครับมารายงานสภาพอากาศผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับ
ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่เกิดสถานการณ์ภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับ
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากวันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝน
และคาดการณ์ว่าสถานการณ์ฝนนั้นจะมีการกระจายตัวมากขึ้นกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวมาจากพายุซันกาเนี่ยนะครับได้มีการเคลื่อนตัวในบริเวณทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ
ตอนนี้ไปเกาะตัวอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะหยุดนิ่งนะครับก็จะก่อตัวบริเวณดังกล่าวอยู่สักระยะหนึ่ง
การว่าจะอยู่ประมาณวันหนึ่งแน่นอนครับก็สามารถที่จะทำให้เกิดการกระจายตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือเกือบทั้งภาคนะครับภาคอีสานทั้งภาคนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
อาจจะต้องระวังหน่อยเรื่องของฝนที่เป็นผลพวงมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนก็ยังทำให้พื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันตอนกลางภาคตะวันออกนั้นยังคงมีฝนตกหนักนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับภาพรวมวันนี้พื้นที่ที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์น้ำเนี่ยนะครับมีจังหวัดไหนบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับเกือบทุกจังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลยสกลนครกาลสินศรีสะเกดอุดรธานีนครพนมนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีชัยภูมิยโสธรหนองบัวลำพูมุกดาหาร นครราชสีมาอำนาจเจริญขอนแก่น มหาสารคามบุรีรัมย์อุบลราชธานีร้อยเอ็ดแล้วก็สุรินทร์ครับ
มาที่ภาคเหนือกันบ้างนะครับแม่ฮ่องสอนลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลกเชียงใหม่พะเยาสุโขทัยพิจิตรเชียงรายน่านตากเพชรบูรณ์ลำพูนแพร่กำแพงเพชรครับ
มาดูพื้นที่ภาคกลางครับสระบุรี อุทัยธานี สิงห์บุรี ลพบุรี ชัยนาท กาญจนบุรี นครสวรรค์ อ่างทอง ราชบุรีนะครับ
พื้นที่เหล่านี้ต้องระวังครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกฝนตกต่อเนื่องมานานแล้วนะครับ
ปราจีนบุรีชนบุรีจันทบุรีสระบุรีระยองแล้วก็ตราดนะครับ
อยู่พื้นที่เหล่านี้เองติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องนะครับ
คาดการณ์ว่าพายุเหล่านี้นั้นจะส่งผลต่อสถานการณ์เมืองไทยของเราต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
ไปจนถึงวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นฝนจะลดลง
ส่วนนี้ครับเป็นภาพน้ำป่าไหลหลากที่ตอนนี้เนี่ยนะครับ

ถ้าหากใครอยู่บริเวณจุดเสี่ยงที่ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้บ่อย
ได้ยินเสียงกิ่งไม้ได้ยินเสียงหินเนี่ยนะครับ
มาจากภูเขาไกลน้ำเริ่มเปลี่ยนสีอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
ผลของคลื่นที่สูงเพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอสถานการณ์น้ำหลากแน่นอน
สิ่งที่ตามมากระแสน้ำที่ค่อนข้างที่จะเชี่ยวกรักนะครับ
รวมไปถึงสิ่งต่างที่ลอยมากับกระแสน้ำก็อาจจะทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อเลยนะครับกับการคาดการณ์สภาพอากาศในแต่ละเมืองใหญ่ทั่วโลกเป็นอย่างไร
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ